สภากัมพูชาได้มีการลงมติปรับคณะรัฐมนตรีใหม่
ภายใต้การนำของสมเด็จหุ่นเซ็นนายกรัฐมนตรีนะครับ

เพื่อเสริมสมรรถนะในการทำงานของรัฐบาล
แล้วก็ปูทางไปสู่การเตรียมความพร้อม
ในการเลือกตั้งทั่วไปในอีก สอง ปีข้างหน้า

ปรับคณะรัฐมนตรีจำนวน ยี่สิบหก ตำแหน่ง
ในรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรี

การเลือกตั้งในอีกสองปีข้างหน้า

ทางการเมืองที่หนักที่สุดของผู้นำกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนแวดล้อมไปด้วยผู้จงรักภักดี
ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งราวสามทศวรรษที่ผ่านมา และการปรับเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก
ซึ่งผู้นำกัมพูชาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นความจำเป็นในการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาล
สมาชิกสภานิติบัญญัติ เจ็ดสิบ คนโหวตสนับสนุนการปรับคณะรัฐมนตรี ขณะที่อีก ยี่สิบสี่ คนไม่เห็นชอบ

ว่าใน นามของ รัฐบาลเขาหวังว่าสมัชชาแห่งชาติจะลงคะแนน อนุมัติการปรับคณะรัฐมนตรี ในรัฐบาลของ เขา ការ ដោះស្រាយធំធំ មួយចំនួនដែលមានសមត្ថភាពខ្ពស់និងមានមុខរបរ ល្អប្រសើរ។
ที่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันทาง กฎหมายสำหรับ ความ พยายามในการผลัก ดัน การดำเนินนโยบายនាយក រដ្ឋមន្ត្រី ព្រះ រាជាណាចក្រកម្ពុជា ជាទីគោរពគ្រប់រូប។
ที่มาจากความต้องการของประชาชน
และเสียงส่วนใหญ่ในการเลือกตั้งเมื่อสามปีก่อนให้บรรลุผล
นอกจากนี้ผู้นำกัมพูชายังระบุด้วยว่าในตอนนี้ประเทศ
มีคณะรัฐมนตรีที่มีคุณสมบัติเหมาะสม
มีประสบการณ์และเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ขณะเดียวกันปีนี้ถือเป็นปีที่เหมาะสมสำหรับรัฐบาล
ในการตรวจสอบและประเมินผลงานที่ผ่านมาในช่วงครึ่งแรก
และออกมาตรการที่จำเป็นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ของรัฐบาลกัมพูชา
ส่วนใหญ่เป็นการยกย้ายกระทรวง
มีรัฐมนตรีเพียงสองคนเท่านั้นที่พ้นจากเก้าอี้
โดยรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ขึ้นเป็นรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรน้ำและอุตุนิยมวิทยาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร
ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคนเดิมถูกโยกไปปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาชนบท
ส่วนอดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์โยกไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมแทนนายตรัมอิวเต็กที่รับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการสื่อสารโทรคมนาคม
ขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศที่ว่างลง
หลังนายฮอนำฮงพันธมิตรใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซนลาออก
ถูกแทนที่ด้วยปรักสุคล
อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการสื่อสารโทรคมนาคม
โดยนายฮอนำฮงยังคงอยู่ในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีសមាសភាពសមាជិក
การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่น่าจะส่งผลให้เกิดการปฏิรูปใดๆขึ้น
ทั้งนี้สัดส่วนผู้แทนจากภักดิ์ประชาชนกัมพูชา
ที่นำโดยสมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรี
และพักสงเคราะห์ชาติของสมรังสี
ใกล้เคียงกันนับตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อย
จนทำให้เกิดวิกฤตในสภานับปี
คาดว่าพักฝ่ายค้านจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน